อดีตสามีอย่างคุณโตโนภาคินว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด
เพราะว่านุ่มโตโน่เนี่ยเคยมีการพูดถึงแฟนเก่าบนเวทีคอนเสิร์ตขึ้นมา
ใช่ค่ะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ประชาชนให้ความสนใจมากเลย
และสาวแตงโมเองก็ยอมรับนะคะว่าหนุ่มโตโน่ได้กลับมาเก็บของไปบางส่วนแล้ว
แต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้ปะกันค่ะ
เป็นอดีตคู่รักที่ยังคงถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์หลังแยกทางกันไปแล้ว
สำหรับนางเอกสาวแตงโมพัทรธิดาและหนุ่มโตโนภาคิน
ล่าสุดฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้เข้าไปเก็บของที่บ้านฝ่ายหญิงมาเรียบร้อยแล้ว
เช่นเดียวกับสาวแตงโมที่พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าฝ่ายชายได้เข้ามาจริง
โทรมาบอกเธอล่วงหน้าแต่เธอติดธุระเลยไม่ได้พบกัน
พร้อมบอกต่อว่ายังคงมีของฝ่ายชายอีกหลายชิ้นที่ยังเก็บไปไม่หมด
ไม่ได้เจอค่ะเพราะว่าโมเองก็ออกมาทำงานข้างนอกค่ะแล้วก็เขาก็มีของจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยที่ยังอยู่หลงเหลืออยู่ที่บ้านเยอะแยะเลยค่ะบอกค่ะบอกค่ะก็ตามมารยาทแล้วเราก็จะเราจะไปบ้านเขาเราก็บอกเขาเขาจะมาบ้านเราเขาก็ต้องบอกเราเช่นกันค่ะไม่ใจหายเลยเพราะว่าของของโน่ยังเหลืออยู่ครึ่งบ้านนะคะ เหลืออยู่ครึ่งบ้านแล้วก็ มันก็ยังวางอยู่เหมือนเดิมอะค่ะให้ เหตุผลว่าที่คอนโดเขาอะค่ะสถานที่มันค่อนข้างเล็ก เก็บอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็เอาของไว้ที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวแพ็คทีเดียวอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ส่วนประเด็นที่หนุ่มโตโน่พูดขอบคุณแฟนเก่าบนเวทีคอนเสิร์ต
จนทำให้แตงโมขึ้นภาพในไอจีขอบคุณกลับทันทีด้วยแคปชั่นสุดซึ้ง
ตนขอบคุณส่วนลึกที่สุดของใจและอยากเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน
ในสถานะที่เข้าใจกันเพียงสองคนโดยไม่มีชื่อเรียก
แต่เมื่อฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กลับปฏิเสธแบบไม่กลัวฝ่ายหญิงจะเสียหน้า
ว่าเขาไม่ได้หมายถึงสาวแตงโมทำให้เธอถูกมองว่าออกตัวแรงเกินไปในทันที
ซึ่งทำให้แตงโมถึงกับต้องออกโรงเตือนฝ่ายชายผ่านสื่อว่าให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดค่ะ
เตือนน้องเขาไว้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเวลาเขา entertain คอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าการที่คำว่าใช้คำว่าแฟนเก่าบางทีถ้าไม่ได้เจาะจงถึงโมเนี่ยแต่เขาอะเขาเองน้องเขาเองก็เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเดือดร้อนถึงโมแน่ๆเพราะว่าแฟนคนล่าสุดก็คือโมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องเขาตระหนักนิดนึงว่าถ้าเกิดแบบ
เอ็นเตอร์เทนออกไปปุ๊บแล้วคนจะต้องมาสัมภาษณ์โมจะต้องมาจับจ้องที่โมเนี่ย
บางทีก็ฝากให้เลี่ยงหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากเตือนเขาตรงนี้นิดนึงอะค่ะในฐานะที่เราแบบเราก็เป็นรุ่นพี่ในวงการอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวมีกระแสข่าวว่ากำลังคบหากับหนุ่มคนใหม่
และเป็นคนที่น่ารักเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ และไม่ได้มีการสานสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน
เพราะเธอเองยังไม่พร้อมเปิดใจให้กับใครส่วนคนที่เข้ามาในตอนนี้เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ